มันเป็นคลิปที่เขาบอกว่าเป็นตำรวจเตะบอลกันใช่ไหม
ปรากฏว่ามันมีการพอหลังเกมเนี่ยมันมีการสั่งลงโทษ
แล้วก็ให้เอาหัวปักพื้นนะครับ

ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ไม่ใช่ภาพการออกกำลังกายหลังเกมแต่อย่างใดนะฮะ
แต่ว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าคือไปเตะสนามเอกชนนะครับ
บอกอย่างนี้ก่อนเป็นสนามย่าเทียมที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
เป็นการแข่งขันฟุตบอลแมทกระชับมิตรครับ
ระหว่างหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาคสองกับสำนักงานรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่ามีตำรวจใช่ไหมเกิดการปะทะกันในระหว่างเกมครับ
มีการไปเตะโดนขาของรองผู้กำกับ
ซึ่งทางตำรวจชั้นผู้น้อยก็เดินไปขอโทษเรียบร้อย
ทีนี้หลังเกมจบครับก็เดินมาคุยกับทางสารวัตร
สารวัตรก็คือใส่เสื้อน้ำเงินคนนั้นแหละ
แต่ปรากฏว่าก็อย่างที่เห็นครับสารวัตรอาจจะ

ที่ฟังมาเนี่ยก็คือว่าของขึ้นแล้วก็อาจจะฉุนแทนรองผู้กำกับ
ก็เลยสั่งลงโทษให้ตำรวจชั้นผู้น้อยเอาหัวปักพื้น
ปักไปที่สนามแบบนี้นะครับ
ล่าสุดครับมีการเรียกตำรวจทั้งหมดที่อยู่ในคลิปนั้นมาเคลียร์ใจกันไปที่เรียบร้อย
ก็ได้ความว่าทางรองผู้กำกับแล้วก็สารวัตรนั้นไม่ได้มีเจตนาลงโทษครับ
เป็นการฝึกทดสอบจิตใจระยะเวลาสั้นนะครับ
ตำรวจชั้นผู้น้อยก็ไม่ได้ติดใจอะไร
นะครับขณะเดียวกันพันตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับครับ

อย่างที่บอกผมบอกไปตอนต้นนะว่าสนามนี้ก็เป็นสนามเอกชน